แต่นี่ก็ไม่แน่ใจว่าเมนูของร้านนี้จะใช่ก๋วยเตี๋ยวจริง ๆ หรือเปล่า เอาเป็นว่าใช่หรือไม่ใช่ตามคุณน็อตไปที่ร้านกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับเชฟ สวัสดีครับผม แหม อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็จะเป็นการที่ลูกค้าเนี่ยได้เข้ามาถึงเสร็จปุ๊บได้นั่งตรงนี้แล้วก็ได้เห็นเอ่อวิธีการทำอาหารใน
เหมือนกับในรายการที่จะมีมีโต๊ะที่ที่นั่งอยู่ตรงนั้น
จานนี้ที่มาที่ไปเป็นยังไงทำไมออกมาเป็นแบบนี้
ก็คือมีเชฟเอียนเชฟชุมพลเชฟบุญธรรมเชฟป้อมเชฟไก่เชฟหน่อยแล้วก็ตัวผมเอง
แต่ละคนเนี่ยก็จะรังสรรค์เมนูออกมาตามวัตถุดิบหลักที่เรามีอยู่
ตามความถนัดด้วยตามความถนัดของแต่ละคนด้วย

แน่นอนว่าทุกเมนูที่เกิดขึ้นนี่ก็ทานได้ที่นี่ที่เดียว

รวมถึงบางเมนูที่อยู่ในทีวีก็สามารถทานที่นี่ได้ด้วย

วันนี้รายการเล่าเส้นเป็นเรื่องของเราคอนเซ็ปต์ก็คือ
เมนูเส้นแบบนี้มีด้วยเหรอ?

อะไรนะอะไรนะอีกทีอีกทีอีกทีชื่ออะไรนะ

แต่ว่าจะเป็นขนมยังไงเดี๋ยวเรามา ดูกันดีกว่าว่ามั

เครปเดิน หน้าตาจะเป็นยังไงนะ

เอาละครับพร้อมแล้วกับเมนูเครปเดอรานุยนะครับผมโอ้โหร้อนๆเลยเนี่ยควันออกกันร้อนๆเลยนะฮะ โอ้ ยไม่ร้อนละเย็นเฉียบเลยเดี๋ยวมันคืออะไรครับเนี่ยเชฟร้อนๆเลยครับ ใช่ครับ ผม
คือจริงๆแล้วมันก็คือก๋วยเตี๋ยวเครปเค้กครับเราก็มาเปลี่ยนให้มันสนุกโดยการที่เราเอาตัวแผ่นเครปเนี่ยมาหั่นให้เป็นชิ้นเป็นเส้น นะครับแล้วก็ทำเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว คล้ายๆกับเป็นเส้นบะหมี่บะหมี่เส้นแบนนะครับ แต่อาจจะเป็นเส้นใหญ่หน่อย มันก็จะมีไข่ต้ม นะครับ ซึ่งไข่ต้มของเราก็จะเป็น วุ้นครับครับผมครับผมอืม ไข่ต้มอ่า วุ้นกะทินะ
เครื่องพวงใช่แล้วครับน้ำปลาน้ำส้มพริกน้ำตาล

ลองลองลองลองชิมดูก็ได้ครับดูอาจจะอาจจะยากนิดนึงลองดมดู
อันนี้เป็นไซลับเนอะ

อันนี้ก็จะเพิ่มความหวานและเพิ่มความหอมด้วย

น้ำตาลน้ำตาลไอซิ่งนะดิฮะ
มันจะเป็น มันจะเป็นผงที่ทำมาจากเอ่อผงที่ทำมาจากเอ่อมันสำปะหลังครับ
คุณสมบัติของเขาเนี่ยจะดูดซับน้ำมันแต่ว่าเราไปปั่นกับถั่ว
พอถั่วเนี่ย ปั่นละเอียดละเอียดเนี่ยน้ำมันเขาจะออกมา
แต่ว่าเราใส่ผงอันนี้เข้าไปเพื่อให้เป็นคล้ายๆเป็นน้ำตาลป่น
อ่อนๆแล้วก็จะมีแบบมีความกรึบของถั่วนิดนึง
เหมือนเป็นถั่วป่นด้วยในเวลาเดียวกัน
อันนี้พริกแล้วก็พริกป่นครับ

ก็คือจะเป็น คล้ายๆเป็นผสมผสมของแป้งเนย โอเค
แล้วก็มีอัลมอนด์บดด้วยนะครับ
โอเคคราวนี้จะชิมกันนะครับเราก็ต้องคลุกเขาให้เข้ากันเหมือนกับทานก๋วยเตี๋ยวเลยแหละนะ

นี่นะจะเห็นว่าลักษณะในการทานเนี่ยเหมือนกินก๋วยเตี๋ยวทุกอย่างเลย
นี่นะฮะ

ปรากฏว่าอร่อยว่ะ

คือลักษณะมันก็เหมือนว่าเราไปกินเครปเค้กทั่วไปแต่ลักษณะมันจัดเป็นก้อน

แล้วก็ทำให้เป็นแบบนี้ครับผมหมูแดงหมูแดงหมูแดง
แปลกคือเราไม่คุ้นชินกับหน้าตาของมันแหละ

เราลองมาเรียนดูเรื่องราวเส้นทางการเป็นเชฟ
ของเชฟอาร์ตกันหน่อยแล้วกันนะคะ

มารู้จักตัวตนของเชฟอาร์ตให้มากขึ้นกันอีกสักนิดดีกว่านะครับ

โอ้โหอายุอย่างแรกเลยอายุเลยสามสิบห้าครับปีนี้

ประสบการณ์ก็น่าจะน้อยกว่าท่านอื่นที่อยู่ตรงนี้

แต่ละท่านนี่โชคโชนมากนะประสบการณ์คือถือว่า
เป็นสิ่งที่ไม่คาดฝันแล้วก็สิ่งที่เอ่อเป็นเกียรติมากเหมือนกัน
เพราะว่าได้ได้เข้ามาอยู่กับกับรุ่นพี่ๆที่ที่ก็

ถ้าไม่เทพนี่มามาอยู่ตรงนี้ไม่ได้
ประสบการณ์การทำอาหารของเชฟอาร์ตล่ะ

โอ้โหเอ่อเริ่มทำอาหารมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ

เท่าที่ผมจำความได้คือ

คือเรายังยืนแล้วเราต้องเฉง้ออยู่
คุณพ่อก็จะแบบเห็นเราชอบเขาก็จะต่อ

Sauce เอ่ออาหารเช้าอะไรอย่างเงี้ย
เรียกได้ว่าได้เริ่มทำอาหารตั้งแต่เด็กเลย

ครับ เออเออใช่ เราก็จะเขียนว่าทำอาหาร
ก็ก็จะโดนว่าแบบมันไม่ใช่ความสามารถพิเศษ
นี่นี่คือสมัยก่อนนะในมุม มองของคนสมัยก่อนนะเออครับ

เราก็จะเอาเหรอเราก็ไม่รู้
โตขึ้นมาเรียนหนังสือแน่นอนเรียนที่ไหน
พอจบจากที่เมืองไทยเนี่ยเราก็ไปเรียนต่อที่ที่อเมริกา
เริ่มต้นในการที่จะไปเรียนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
เพราะคุณพ่อทำองค์กรระหว่างประเทศ
เราเริ่มต้นเหมือนเหมือนเก็บเก็บพวกวิชา

แล้วเราก็กำลังจะย้ายมหาวิทยาลัยไปไปที่ที่เป็น

เพราะว่าไอ้ตัวพื้นฐานเราเก็บมาเรามีเวลาว่างมาก
มันก็ไปแอบทำงานร้านอาหาร อืม
ที่นั่นก็จะมีเอ่อรายการอาหาร ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เราก็เปิดดูอีกอาทิตย์หนึ่งจะต้องเปิดเทอมแล้ว

เรียนความสัมพันธ์ระหว่างเครื่องครัวแทน
โทรกลับมาที่เมืองไทยบอกว่า ครับผม

พี่ที่นู่น ก็เปิดปีแรกก็ได้ได้เหมือนกับเป็น
เขาก็มาเชิญด้วย สำหรับเดือนพฤษภาคมนี้มีเมนูอะไรพิเศษบ้าง
พฤษภาเนี่ยยังไม่ยังไม่เน้นอะไรมาก
แต่ว่าต้นเดือนมิถุนาเนี่ยเราจะเริ่มเปลี่ยนเมนู ใหม่เกือบทั้งหมด
ลูกค้าเก่าก็สามารถที่จะมาลองเมนูใหม่ได้
ลูกค้าใหม่ก็รีบมาลองเมนูเก่าก่อนที่เมนูใหม่จะเปลี่ยนเนอะ
ต้องครับและแน่น อนก็คือเมนูใหม่เนี่ยเราก็จะเอ่อมีความเข้มข้นมากขึ้นแล้วก็มีมีความเป็น Iron Chef มากขึ้นคือ น่าจะสนุกแน่นอน ขอบคุณ มากครับคุณนะครับ อ่า งานนี้น่าจะสนุกงานนี้น่าจะสนุกเอาละครับวันนี้ขอบคุณเชฟอาร์ตมากๆเลยครับผมขอบคุณครับกว่าจะมาเป็นเชฟอาร์ตเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยได้ก็ต้องใช้ความตั้งใจมากๆเลยแหละค่ะ เรียกว่าเป็นเชฟไทยรุ่น
และผลงานด้านอาหารไว้ไม่น้อย
เช่นเดียวกับร้าน Iron Chef Table

รังสรรคเมนูอาหารอีกมากมายไว้ให้นักชิมชาวไทยได้ลิ้มลอง
ถ้ามีโอกาสก็ต้องมาทานกันให้ได้นะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับการเดินทางหาที่มา
และเรื่องราวของก๋วยเตี๋ยวและเมนูเส้นแปลกหน้าตาน่าทาน
เรียกว่าสนุกมากๆเลยใช่ไหมล่ะ
เอาเป็นว่าถ้าดูแล้วหิวจนทนไม่ได้
ก็ชวนคนในครอบครัวขับรถพาไปตามรอยเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์กันได้เลยค่ะ
ที่มาเป็นจุดเริ่มต้นในการออนทัวร์ให้กับเล่าเส้นเป็นเรื่องในวันนี้ค่ะ
ส่วนเล่าเส้นเป็นเรื่อง on tour สัปดาห์หน้า
เราจะพาไปออนทัวร์ค้นหาเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติ
จากร้านพ่อค้าหล่อแม่ค้าสวยเตรียมกรี๊ดคอแตกได้เลย